มีมหาลัยหนึ่งค่ะรับน้องเฟรชชี่ด้วยการให้น้องกินตะลิงปลิงเยอะ
กินตะลิงปิงเยอะถึงตายนะคะ

เขาได้รับแจ้งมาว่ามีการจัดกิจกรรมรับน้องบางสถาบัน
ที่รุ่นพี่เนี่ยให้เฟรชชี่กินตะลิงปลิงแบบเยอะ
ซึ่งทุกคนก็มองว่าเออตะลิงปิงก็เป็นผลไม้คงไม่เป็นอะไรหรอก
ปรากฏว่าหลังกินเนี่ยรุ่นน้องเนี่ยฉี่เป็นเลือด
คือฉี่ออกมาเป็นเลือดแบบหลายคนเลยค่ะ
แต่รุ่นพี่ก็ไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับตะลิงปลิงไง
คือมันดูห่างไกลกันมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยต้องมีการออกมาอธิบายกันว่า
อยากให้รู้ไว้ว่าตะลิงปลิงเป็นผลไม้ก็จริง
แต่มันเป็นผลไม้ที่มีกรดออกซาลิกสูงมาก

ทำให้เกิดนิ้วในไต
นิ้วในไตก่อให้เกิดไตวายเฉียบพลัน
และพีคกว่านั้นถ้านิ้วในไตมันหลุดลงมาที่ท่อปัสสาวะเนี่ย
จะปวดท้องมากแล้วก็อาจจะฉี่เป็นเลือดได้
เขาบอกว่ามันมีเคสที่เจออาการไตวายจากการกินตะลิงปลิง
หรือว่าน้ำคันตะลิงปลิงในปริมาณสูงนะคะ
เขาบอกว่าในอาการที่แบบหนักมากลองสังเกตตัวเองนะคุณผู้ชมใครชอบทาน
ถ้าเริ่มมีอาการแบบปัสสาวะไม่ออก
ตัวบวมหน้าบวมเหนื่อย
มันจะนำไปสู่อาการน้ำท่วมปอด
และอาจจะทำให้แบบเสียชีวิตบางทีไตวายเฉียบพลันอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาเลยบอกว่ากินได้แต่กินให้พอดีอย่ากินเยอะเกินไป
แล้วฝากบอกด้วยว่ามหาลัยไหนที่จะรับน้องด้วยวิธีนี้

ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองด้วยที่มีลูกหลานเวลา

ในการรับน้องมีอะไรมีให้กินตะลิงโปรงตะลิงปลิงไหม

นี่ขนาดหนูอ่านนี่ตรงนี้น้ำลายออกมาเต็ม

ว่าตะลิงปิงปุ๊บก็คือน้ำลายสอเลย

ที่ทำให้ไตวายเฉียบพลันได้

แล้วก็เนี่ยอาการที่น้องอ่านเมื่อกี้เลย

กินแต่พอดีเนอะแบบกินกิน

เราไม่รู้ว่าเราพอดีที่ไหน
บางคนอาจจะกินไปได้ตั้งเยอะไม่เป็นอะไร
ในขณะที่บางคนกินไปนิดหน่อย

เพราะฉะนั้นต้องหัดสังเกตตัวเองด้วย

หมายถึงว่ารุ่นพี่บังคับให้น้องทานอะไรที่แบบ

ร่างกายขนาดนี้เลยเหรออย่างนี้

กรโดยไม่รู้ตัว ทำอย่างอื่นใช่เวลา สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ